ในช่วงปลายปีแบบนี้นักท่องเที่ยวหลายคนก็เดินทางไปสัมผัสอากาศหนาว
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือกันจำนวนมากนะคะ
โดยเฉพาะที่อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลย
อุณหภูมิลดลงไปเหลืออยู่ที่ เจ็ดถึงแปด องศาเซลเซียสค่ะ
นักท่องเที่ยวชมทะเลหมอกด้วยความประทับใจ
นักท่องเที่ยวกว่า ห้าพัน คนต่างพากันไปชมทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้น
บนยอดอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลย
ท่ามกลางอุณหภูมิ เจ็ดถึงแปด องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นราบอุณหภูมิวัดได้ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ขณะที่บ้านพักและลานกลางเต็นต์ของทางอุทยานถูกจองเต็มหมด
เจ้าหน้าที่ต้องจัดลานกลางเต็นต์จุดใหม่
เพื่อให้นักท่องเที่ยวนำเต็นต์ไปกางเอง
คาดว่าช่วงวันหยุดยาวนี้จะมีเงินสะพัดกว่า สามสิบ ล้านบาทต่อวัน
ส่วนจุดชมวิวผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
ตำบลเสาทงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมทิวทัศน์พระอาทิตย์ขึ้นสามแผ่นดิน
และชมทะเลป่าภูผาหมอกอย่างคึกคัก
โดยเจ้าหน้าที่เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นผาหมออีแดงได้
ตั้งแต่ห้านาฬิกาไปถึงเวลาสิบเก้านาฬิกาของทุกวัน
ส่วนสภาพอากาศหนาวเย็นลงตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
บนยอดภูอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียส
พื้นที่ราบอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส

มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก
ขึ้นไปชมแสงแรกของวันใหม่และสัมผัสอากาศหนาว
ครอบครัวกางเต็นต์พักแรมและทำอาหารรับประทานร่วมกัน

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์บอกว่า
เมื่อวานนี้ดอยอินถนนมีฝนตก

บนยอดดอยวัดอุณหภูมิได้ แปด องศาเซลเซียส
ส่วนจุดชมวิวดอยภูคาตำบลภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นไปกางเต็นท
นอนสัมผัสอากาศหนาวและทะเลหมอก

ตั้งใจมาชมทะเลหมอกบนยอดดอย
รู้สึกประทับใจที่ได้สัมผัสอากาศเย็นสบาย

และสูดอากาศบริสุทธิ์สมดังใจ

นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปพักผ่อน

เพื่อชมความสวยงามของทะเลหมอก

อยู่ที่ สิบหกจุดสาม องศาเซลเซียส
อุ้มผาง ยี่สิบจุดสี่ องศาเซลเซียส

อุณหภูมิวัดได้ สิบแปดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส